ไปชิมพุษานมสดกันลูกโต
อันนี้เป็นการทำแบบเกษตรอินทรีย์ของเกษตรกรที่จังหวัดกาลสิน

แต่ว่าสามารถทำรายได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า ห้าแสนบาทนะคะ
ตามไปชิมพุษาแล้วก็ไปดูกันว่าเกษตรกรคนนี้

กับคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
พุษานมสดที่ออกผลผลิตเต็มต้น
บนพื้นที่สี่ไร่ในสวนมดแดงตำบลบ้านโพน
อำเภอม่วงคำจังหวัดกาลสิน
เป็นผลผลิตที่ปลูกในพื้นที่รกล้างและนาข้าวบางส่วนค่ะ
เจ้าของสวนเล่าว่าก่อนหน้านี้มีคนมาแนะนำให้ลองปลูกพุษา
ปรากฏว่าทำรายได้ดีกว่าการทำนา
และมั่นคงกว่าอย่างเห็นได้ชัด
จุดเด่นของพุษาหวานบ้านโพนนะคะ
ก็คือการปลูกในโรงเรือนแบบนี้ค่ะ
ทำให้ป้องกันปัญหาแมลงไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะ
สามารถเด็ดกินสดได้จากต้นเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะรสชาติของพุษาหวานบ้านโพนนั้น
มีเอกลักษณ์ที่ความหวานแล้วก็กรอบไม่เหมือนใครค่ะ
เนื่องจากว่ามีปัจจัยทั้งดินแล้วก็สภาพอากาศ
ทำให้เหมาะสมต่อการปลูกพุษาหวานนั่นเองค่ะ
ชาวสวนที่นี่จะปลูกพุษาในโรงเรือนหรือว่าเป็นพืชกลางมุ้งค่ะ

ส่วนวิธีการให้น้ำแต่ละสวนจะผสมกับนมเข้าไปตามสูตร
แล้วส่งมาตามท่อที่ประจำตามต้นพุษาให้สามวันต่อครั้ง
ดังนั้นต้นทุนการปลูกพุษาจึงมีเพียงค่าน้ำ
และส่วนผสมจากนมเท่านั้นเองค่ะ

ลงดินที่แรกเขาก็ขุดหลุม
ขุดหลุมแล้วก็เอาฝุ่นมาผสมดินเขา
แล้วก็ลดน้ำ

รอบการเก็บเกี่ยว หนึ่ง ปีจะเก็บพุษาได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น
คือช่วงเดือนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์

สี่ไร่ ทั้งปีจะเก็บได้ประมาณ ยี่สิบห้า ตัน
เฉลี่ยราคาหน้าสวนคละไซส์อยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ทำให้มีรายได้ประมาณ ห้าแสนบาทต่อปี
พุษาที่นี่เมื่อเก็บผลผลิตจากสวนจะถูกนำมาคัดไซส์
เพื่อขายต่อให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อถึงหน้าสวน
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม

ปรายศนีย์ไทยได้เพิ่มช่องทางการตลาด
ให้กับเกษตรกรปลูกพุษาบ้านโพน

มีความหวานไม่ต่ำกว่า สิบสอง บิก
ทำให้ชาวสวนขายพุษาได้ราคาดีขึ้นค่ะ

แต่ว่าปรายศนีย์ไทยรับซื้อที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

จะนำไปบรรจุลงกล่องที่ทันสมัย
ได้มาตรฐานภายใต้แบรนด์ทันสุขค่ะ
ที่นี่นะคะเขามีสินค้า
ซึ่งเป็นในเรื่องของเกษตรกรรม
เป็นเรื่องของการปลูกพุษาพันนมสดนะคะ
ซึ่งซึ่งเป็นจุดเด่นของเขานะคะ
เราก็คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะช่วยเขาส่งเสริม
ให้เขานำสินค้าออกสู่ท้องตลาดได้มากขึ้น
สำหรับผู้ที่สนใจลองสั่งมาชิม

ในราคาขายกล่องละ สองร้อยห้า บาท

พร้อมส่งให้ลูกค้าได้ชิมภายใน สาม วันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน